มีปัญหาค่อนข้างคลาสสิกฮะ ถ้าหากใครเนี่ยมีบ้านราคาไม่สูงเกิน ยี่สิบ ล้าน
ถ้าหากบ้านคุณเนี่ยราคาไม่สูงเกินยี่สิบล้านคุณจะมีปัญหาสองเรื่อง
เรื่องแรกก็คือจอดรถขวางทางอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของน้องหมา
น้องหมาเนี่ยบางครั้งบางคราจะมากัดลูกกัดหลานบางครั้งบางคราก็จะมาเออมาถ่ายที่หน้าบ้านของเรา

กรณีซึ่งจริงๆเป็นเพื่อนบ้านกันฮะจากนั้นมาอารมณ์เกรี้ยวกราดออกมารัวๆเลยกูไม่ได้เลี้ยงแมวไม่ได้เลี้ยงแมวก็จริงๆแล้วก็คือเขาก็เลี้ยงหมานั่นแหละ หมามาอึแบบนี้นะฮะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เนี่ยทำให้คนในพื้นที่ไม่ค่อยสบายอกไม่ค่อยสบายใจกับการที่ปล่อยหมามาอึเรี่ยราดแบบนั้นนี่คลิปแรกมีคลิปหนึ่งมีคลิปหนึ่งใช่ไหม อครับีกคลิปหนึ่งคือเจ้าของหมาเขาก็พาหมาไปเดินเดินไปเดินมาหากหมาอึหมาฉี่ก็ไม่ได้มีถุงแต่ประการใดและบางครั้งบางคราว
อยู่ที่หน้าบ้านของเพื่อนบ้าน เป็นแบบนี้จริงๆก่อนจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเคยมีข้อพิพาทกับบ้านนี้มาแล้ว และแจ้งความแล้ว ตำรวจท่านก็น่ารักท่านก็มาฮะพอตำรวจมาเนี่ยมาแล้วก็ไม่สามารถที่จะสืบเสาะได้ว่าเออหมาก้อนนี้ หมาใคร จริงๆสืบได้ สืบได้ นะฮะครับเออเหรอคะ ค่ะ เออสืบได้ตรวจดีเอ็นเอไง ค่ะ อ่า สืบได้อยู่แล้วแต่ ว่าเอาล่ะในแหมเพื่อนบ้านกันพี่ ก็คนแจ้งนะก็เลยบอกคนแจ้งก็เพื่อนบ้านกันจึงไม่สามารถจะดำเนินฮะ
อยู่ที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรีครับ
สรุปแล้วเรื่องแค่นี้ไม่ขี้หมาเลยนะคะ

ใช่ค่ะทะเลาะกันเป็นเรื่องราวใหญ่โตแบบนี้นะคะ